ช่วงนี้มาดูเจ้าพ่อเลขเด็ดพี่มนต์สิทธิ์คำสร้อยนะคะคุณผู้ชม
เมื่อต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาถูกรางวัลลอตเตอรี่ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
งวดสิบหกกุมภาพันธ์นี้ก็มีเลขเด็ดมาฝากแฟนกันอีกเช่นเคยค่ะคุณผู้ชมค่ะ

คือต้องบอกว่างวดก่อนหน้านี้เนี่ยเขาไปร้องเพลงแล้วก็ทำบุญภาคอีสานมา
บอกเลขชาวบ้านแบบไม่ตั้งใจ
ปรากฏว่าคุณถูกกันทั้งอำเภอเลยค่ะ

งวดนี้เนี่ยมักอยู่มักหก
แต่หกอะไรไม่รู้แต่ว่ามีหกจะจำได้ว่ามีหก
หกสามหนึ่งมีสองหกสองแน่
กับหกหกหกอย่าไปซื้อเยอะนะครับ

เห็งปังกันต่อค่ะโดยเฉพาะสามราศี
ที่หมอไก่พพาธินีแนะนำว่าช่วงนี้เนี่ย
โกยโชคโกยราบมีราศีไหนบ้างเดี๋ยวต้องรอฟัง
รวมไปถึงเลขเด็ดตามหลักโหราศาสตร์ประจำงวด
วันที่สิบหกกุมภาพันธ์นี้ด้วยค่ะ
จะมีสามราศีที่แบบโอ้โหดวงเห็งปังเลย
มีโอกาสได้แบบว่ารับโชคนะคะ
ราศีแรกนะคะนั่นก็คือชาวราศีตุล

เป็นลาบที่ได้มาจากแบบว่าความแน่นอน
ลาบอีกทางหนึ่งเนี่ยก็คือลาบจากการเสี่ยงดวงนะคะ

เพราะว่าลาบที่คุณจะได้เนี่ยจะเป็นลาบแบบเล็กน้อย

ชาวราศีพิจิกษ์เรียกว่าโอ้โหดวงดีมากเลยนะคะ
ชาวราศีมังกรเป็นราศีทิ้งท้ายที่มีโอกาสได้ลาบแบบนิดหน่อย
นะพอของปากหอมคอหากระดาษมาจดก่อนนะคะเดี๋ยวจะจำไม่ได้นะคะอ่า
ก็คือเลขหนึ่งสี่แปดห้าแล้วก็สาม
เรียกว่าเป็นเลขที่แบบว่านำโชคมาแรงมากเลย
จริงแล้วถ้าคุณผู้ชมจดตัวเลขไม่ทันแนะนำว่าให้แอดไลน์ของไทยรัฐเพราะว่าจะมีการส่งแบบเนี้ย
ให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันในทุกงวดแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ
ใช้วิจารณญาในการรับชมและใช้วิจารณญาในการซื้ออย่าทำให้ตัวเองต้องเดือดร้อน
นะคะหมอไก่บอกว่าการทำงานนั่นแหละคือลาบแล้วคือเงินที่เกิดจากการทำงาน